แต่ว่าอันนี้ชื่อว่าขนมดอกดิน

ใช่ค่ะเป็นเมนูของหวานชื่อแปลก
ขนมเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินคล้ายแบบอมดำนิดนึง
แต่รสชาติอร่อยแล้วก็เหนียวหนึบแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกดินด้วยใช่ปกติเนี่ยนะคะจะมีโอกาสได้ลิ้มลองกันปีละ
ถึงตุลาเท่านั้น เนื่องจากอะไรดอกดินหายาก
แล้วเขาจะขึ้นในป่าเขาเท่านั้นด้วยแต่ที่เมืองสองแควร์
จังหวัดพิศนุโลกคุณชนะคุณรู้ไหมเนี่ยว่าเขามีดอกดินให้ทานกันตลอดปีแล้ว
แล้วก็พามาดูแหล่งทำขนมดอกดินกันที่นี่นะคะ
กลุ่มแม่บ้านบึงกอกตะบนบึงกอกอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
ศนุโลก ดอกดินเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมคุณถึงแม้ว่าอย่างนี้
จะมีการเก็บรักษาเอาไว้นานด้วยการแช่แข็งเดี๋ยวนี้เขาแช่แข็งไว้
แต่ดอกยังหอมอยู่นะคะ ใช่คุณแล้วเขาจะเริ่มจากการนำดอกดินที่แช่แข็ง จริงดิ
มาละลายน้ำละลายน้ำแข็งออกอะค่ะแล้วจะนำดอกดินห้าร้อยกรัมไปปั่น
พร้อมกับกะทิหนึ่งกล่องใหญ่ถ้าหากเป็นกะทิสดเขาบอกว่าจะทำให้ขนมรสชาติดีขึ้น
คือเอากะทิมาคั้นเลยอะมะพร้าวมาคั้นเลยอะ
ปั่นก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เทใส่ภาชนะขนาดกว้างแบบนี้
ในนี้ก็จะใช้เป็นกระทงนะคะแล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็ตะกร่อเนี่ยคนคนอะ
เทแป้งข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกรัมลงไปแล้วก็คนคนคน
จากนั้นหมักทิ้งไว้ก่อนหมักทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมง
สามชั่วโมงเลยเหรอ ไปขูดมะพร้าวต่อ
ขูดมะพร้าวไว้ให้พร้อมพับกระทงเตรียมไว้ให้เรียบร้อยด้วย
นำกระทงใบตองที่เตรียมไว้เนี่ยนะวางเรียงในซึ้ง
แล้วก็หยอดน้ำมันพืชใส่กระทงนิดนึงไม่ให้มันติดนึกออกไหม
อดแป้งที่เตรียมเอาไว้ลงกระทงนะคะ
แล้วก็โรยหน้าขนมด้วยมะพร้าวขูดที่เตรียมเอาไว้นั่นแหละ
ใช้เวลาในการนึ่งประมาณยี่สิบห้านาทีเท่านั้น
ขนมสุกนะคุณมันจะมีกลิ่นหอมของดอกดินอะ
ลอยขึ้นมากับไอน้ำเลย เตะปาบเลยค่ะคุณค่ะ เตะจมูกเลยนะ
แล้วเนื้อขนมที่นึ่งสุกใหม่เนี่ยมันจะเหนียวหนึบนุ่มนะ
แล้วรสชาติเนี่ยมันจะหวานมันเป็นขนมโบราณอีกหนึ่งชนิดที่แบบ
น้องใบตองดูดิเหมือนทำเป็นชั้นอะ
คืออันนี้เขาต้องหยอดน้ำมันพืชลงไปเพื่อไม่ให้มันติดกระทงคุณ
ใช่แล้วค่อยหยอดตัวแป้งลงไปนะคะ
เขาขายกันในราคาสี่กระทงสิบบาท ถูกมาก ถูก
ถ้าหากจัดเป็นกล่องสิบกระทงก็ยี่สิบห้าบาทใครสนใจสั่งซื้อคุณชนะ
เผื่อคุณกลับบ้านเนาะสั่งซื้อได้ที่เฟซบุ๊คแล้วก็เบอร์โทรที่เราขึ้นให้ด้านล่าง
ไม่ได้กลับบ้านนานแล้ว บอกคุณแม่สิบอกคุณแม่ บอกคุณแม่